เกิดเหตุสลดขึ้นนะคะเมื่อหญิงอายุ สี่สิบสอง ปี
กระโดดคอนโดหรูย่านพระรามสามจนเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าจะเกิดจากความเครียดส่วนตัวค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตำรวจนครบาลบางโพงพางรับแจ้ง
มีหญิงกระโดดจากคอนโดย่านพระรามสามเสียชีวิต
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ค่ะก็ทราบชื่อคือนางสาวดาวเรืองโสธิวาสนาพงศ์อายุ สี่สิบสอง ปี
พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะให้ข้อมูลว่า
ผู้เสียชีวิตอาศัยอยู่กับบิดาวัย แปดสิบ ปี

และโยนกระเป๋าเสื้อผ้าลงมาจากชั้น สิบ
ก่อนที่จะเกิดเหตุสลดในครั้งนี้ค่ะ
และจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุและสภาพศพเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้
รวมถึงการตรวจสอบประวัติผู้ที่เสียชีวิตไม่พบว่ามีอาการป่วยทางจิตด้วย